คุณผู้ชมเคยไปปลาโป่งปลาเป้าปลาบอลอะไรไหม?
ในงานต่างงานวัดงานกาชาติ
รางวัลมันล่อตาล่อใจบางคนบอกว่าตุ๊กตาตัวใหญ่แบบนี้

แต่ทีนี้ฮะเด็กผู้หญิงคนนี้จะไปปลาลูกบอลเนี่ยแหละครับแล้ว
ปรากฏว่าทางคนคุมอุปกรณ์บอกว่า
น้องลองเลยลองเลยลองเลยลองเลยลองได้ตั้งหลายลูก
ลองไปลองมาโอ้โหตอนเก็บเงินเนี่ยเก็บเงินหนักมากเลย
ก็เลยเกิดเป็นข้อถกเถียงกันแบบนี้นะครับ
ลองแล้วคิดตังค์ด้วยเหรอ
อธิบายให้เรียบร้อย เพราะว่าพี่อะยื่นใส่มือหนูแล้วพี่ก็บอกเอาใหม่พอหนูมาได้ ก็ถามว่าเอาใหม่ไหมรอบนี้สี่ลูก เออ ไม่พอกัน เป็นกำลังใจให้
สามร้อยก็ได้พี่ เอางี้จบเลยอะ ไม่หนูไม่เอาแล้วหนูจะต้องการเงินคืน ถ้าพี่เก็บตังค์ลูกรอ

เสียงน้องผู้หญิงที่ถ่ายคลิปอยู่ก็บอกว่า
เมื่อกี้หนูแค่อยากจะลองปลาแค่สามลูก

แต่พี่เนี่ยขยันขยอให้หนูลองลองลองไปเลยลอง

ก็ความจริงลองมันก็คือการไม่เก็บตังค์ป่

ไปมานะพอถึงเวลาเก็บเงินนั้น
หนูให้แบงค์ห้าร้อยไปพี่ทอนหนูแค่สองร้อยบาท

ลูกเก้าลูกเขาคิดสามลูกร้อยใช่ไหมลูกละสี่สิบสามลูกร้อย

แต่จริงหนูแค่อยากจะปลาสามลูกแค่นั้นเอง
แต่พี่แหละเป็นคนขยันขยอให้หนูลองลองลองลอง

คุณผู้ชมฮะคือเจ้าของคลิปเนี่ยโพสต์ร้องเรียนผ่านกลุ่มเฟซบุ๊ก
ระบุบอกว่าทำไมไม่บอกลูกค้าให้ชัดเจน

คือต้องบอกนะว่าลูกค้าสามลูก
ที่ลูกค้าปลาไปมันไม่โดน
งั้นลูกค้าเอาเซตใหม่มาไหมอันนี้คืออีกร้อยหนึ่ง
คิดเงินเท่าไหร่ก็ว่าไปบอกลูกค้าเขาซะหน่อยนะฮะ

ที่จังหวัดชนบุรีแล้วก็เดินผ่านร้านนี้
โดนดึงแขนโดนดึงแขนชวนให้ลองปลาบอล
แสดงว่าตอนแรกเขาก็ไม่ได้อยากอยู่แล้วไง

ก็เออลองก็ได้ในราคาบอลลูกละสี่สิบบาท
ลูกคิดเหมา๑๐๐บาท
ทีนี้ก็มีการขยันขยอให้เธอลองปลาตั้งหลายลูก

ก็คือสามลูกร้อยใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าตอนเธอจ่ายไปแบงค์ห้าร้อย
อีกฝ่ายนะก็ยังไม่ยอมทอนเงินสักที
ก็เข้าใจว่าพ่อค้าอาจจะกำลังวุ่นอยู่นะครับ
แต่ทีนี้ฮะปรากฏพอถึงเวลาจะทอนเงิน
ทางร้านทอนเงินแค่สองร้อยบาท
คิดค่าเล่น สามร้อย บาท เท่ากับปลาไป เก้า ลูก
เธอเลยโวยวายขึ้นมาบอกเออพี่พี่บอกแค่ลองไม่ใช่เหรอ
หนูก็คิดว่าตอนลองมันไม่เสียตังค์

คุณผู้ชมฮะนักข่าวของเราไปตรงสารที่จัดงานตรงนี้
ก็งานออกร้านสินค้าการเกษตร
ที่อำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชมบุรีนะครับ
ก็ยังมีการออกร้านการละเล่นชิงของรางวัลมากมายนะฮะ
ปลาโป่งปลาบอลบิงโกโยนห่วงมีหมด
ซึ่งทางอำเภอกเกาะจันทร์ผู้รับผิดชอบจัดงาน

ว่ามีพฤติกรรมที่ไม่ให้ความเป็นธรรมกับนักท่องเที่ยวหรือเปล่า
ส่วนการเล่นเหล่านี้นะฮะเป็นการพนันประเภทสองหรือประเภทขอ
หากไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุก สาม เดือนถึง สาม ปี

วันนี้ทีมเราก็ไปอีกนะคุณนะ
ทีมงานของเราก็ไปที่ศูนย์ราชการอำเภอกเกาะจันทร์จุดจัดงาน
พบว่าเต็นต์ปลาโป่งปลาลูกบอลและเต็นต์อื่น
เข้าข่ายการพนันปิดเงียบไม่มีคนเฝ้าครับ
ด้านของประหลัดอำเภอกเกาะจันทร์ฝ่ายความมั่นคงเปิดเผย
บอกว่าเรื่องที่มีการลักลอบเล่นการพนันทางอำเภอกเกาะจันทร์ไม่รู้เรื่อง
เนื่องจากช่วงตอนกลางวันมีการคลุมผ้าไว้
แต่พอถึงกลางคืนเขาก็เปิดผ้ากันหมด

หลังจากทราบเรื่องก็ให้ทางผู้จัดงาน
ได้มีการชดใช้เงินคืนให้กับน้องผู้เสียหาย
พร้อมสั่งให้มีการประงับห้ามมีการเปิดให้เล่นโดยเด็ดขาด

หากมีการจัดงานครั้งต่อไปก็ยอมรับฮะ
พวกผมจะตรวจตราให้รัดกลุ่มมากขึ้น
แต่งานแบบนี้มันมีเยอะเลยนะเหมือนกับงานวัดไปออก ซุ้มเกมอะ ใช่มันก็จะมีแบบนี้นะและทีนี้จากการที่เราเนี่ยได้พูดคุยกับน้องที่บอกว่าน้องโดนหลอก โดนหลอกให้ลองปลาเนี่ยน้องเขาเป็น คือเขา ค่ะ
ยังวัยรุ่นอยู่เขาก็ไม่กล้าให้ข้อมูล ไม่อยากเปิดเผย ข้อมูล ใช่ฮะก็บอกว่าเนี่ย ก็คือไม่อยากเปิดเผยแบบออก หน้าแต่ให้ข้อมูลกับเราได้บ้างใช่ไหม
ถือว่าโดนหลอกนะแต่ทีนี้เราก็ถามอีกคนเหมือนกัน
นางสาวบีคนนี้ก็นามสมมุตินะเป็นลูกจ้างในร้านปลาลูกบอลนั่นแหละ

เจ้าของร้านนำหลักฐานเป็นลูกบอลแล้วก็ตุ๊กตา
มาพบกับเจ้าพนักงานสอบสวนสพเกาะจันทร์ด้วยนะ
เปิดเผยแบบนี้บอกว่าวันที่เกิดเหตุ
เธอก็อยู่หลังร้านมีเพียงพนักงานชายสองคนเฝ้าอยู่ข้างหน้า

แต่วันนี้ก็มาแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น

แล้วเงินก็ต้องเอามาคืนเอามาชดใช้ให้กับน้องผู้เสียหายด้วยนะฮะ

ถ้าบอกว่าสามลูกพอน้องไม่ต้องลองแล้ว

พอมีวิธีการแบบนี้มันก็กลายเป็นแบบ
โอ้โหคนที่เขาไปเล่นเขาก็ไม่ได้เต็มใจ